ช่วงนี้พาไปติดตามสถานการณ์น้ำป่ากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงตีสามที่ผ่านมา

ก็ทำให้ระดับน้ำในคลองเนี่ยที่ไหลมาตามเส้นทางน้ำคลองวังตะไคร้
ระดับน้ำในคลองก็เลยเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะคะ
แต่ว่ากู้ภัยสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่า
ตอนนี้สถานการณ์น้ำกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว

บ้างติดตามกันกับคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแก่งสามชั้นจังหวัดนครนายกค่ะ
หลังช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก
เข้ารีสอร์ทบริเวณริมคลองวังตะไคร้จนถึงแก่งสามชั้น
จังหวัดนครนายกจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปเกือบสิบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าตอนนี้
เข้าสู่สถานสถานการณ์เป็นปกติเรียบร้อยแล้วค่ะ ย้อนไปดูบรรยากาศช่วงเวลา
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะนายนัทพงศ์สิริชนะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกลงพื้นที่บริเวณหมู่หนึ่งตำบลสาริกา
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเปิดเผยนะคะว่าได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
สำรวจพื้นที่ความเสียหายทั้งหมดเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น
แล้วก็ได้สั่งการให้ทางประมงจังหวัดและกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวทางหอกระจายข่าวถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชัง
ให้ระมัดระวังมวลน้ำก้อนนี้ที่จะไหลลงไปด้านล่างของแม่น้ำนครนายกภายในวันนี้ค่ะ
และแจ้งเตือนไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตามจุดเล่นน้ำต่างๆโดยให้ดำเนินการเด็ดขาดกับนักท่องเที่ยวที่ฝ่าฝืนคำสั่งค่ะ
เดียวกันที่บริเวณเชิงสะพานวังตะไคร้เนี่ยน้ำระดับน้ำได้ท่วมขึ้นสูงนะครับ
ได้ท่วม เข้าท่วมบริเวณร้านค้าประมาณสักสิบห้าล้านนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ได้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
ขณะนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูนะครับโดยทางหน่วยกู้ภัยอะไรก็ได้มีการพยายามที่จะดึงรถที่ถูกกระแสน้ำพัดข้ามไปอยู่ที่เกาะกลางนะครับ

ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ได้ตามหารถกระบะที่สูญหายจากกระแสน้ำป่าเมื่อคืนนี้
ทั้งหมดสามคันนะคะตอนนี้คันที่สามพบแล้วค่ะอยู่บริเวณแก่งสามชั้น
ห่างจากจุดที่จอดประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะเจ้าของรถนายพงศิริจันเหลืองนะคะ
เป็นเจ้าของกระบะวีโก้สี่ประตูที่ถูกน้ำพัดไปเมื่อคืนนี้หลังพบซากรถก็บอกว่ารู้สึกเสียใจค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเร็วมากเพราะว่าน้ำมากลางดึกนะคะ
ตอนนั้นต้องหนีเอาชีวิตรอดไว้ก่อนค่ะ ขณะที่ประธานชมรมล่องแก่งและผจญภัยนครนายกบอกค่ะว่า
ถือเป็นเรื่องดีนะคะหลังจากกระแสน้ำเข้าสู่ภาวะปกติมีคลื่นน้ำส่งผลให้การล่องแก่งอยู่ในระดับที่น่าเล่น
แล้วก็เป็นระดับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังลังเลถือว่าช่วงนี้เหมาะแก่การล่องแก่งนะคะ
นักท่องเที่ยวค่ะก็จะสวมเสื้อชูชีพบนเรือยางนะคะโดยมีสตาฟเรือคอยคัดท้ายเรือเพื่อล่องแก่งตามลำน้ำแก่งเทียมโดยมีสตาฟคอยสังเกตการณ์แล้วก็ช่วยเหลืออยู่ริมฝั่งน้ำนะคะ
หลังกระแสน้ำป่าที่ไหลบ่ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
โดยนายชิสนุชาประมวลทรัพย์นะคะประธานชมรมล่องแก่งและ ผจญภัยนครนายกก็ได้บอกค่ะว่าจากเหตุการณ์น้ำป่า ไหลลงสู่แหล่งท่องเที่ยวทางน้ำในพื้นที่ตำบลสาริกาแล้วก็ตำบลตั้งหินในพื้นที่อำเภอเมืองนครนายกนั้นตอนนี้ระดับน้ำได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเพียงแต่ว่าตอนนี้สีน้ำก็ยังไม่ใสเท่านั้นนะคะส่งผลให้การท่องเที่ยวล่องแก่งกลับ
เป็นผลดีแก่ผู้ที่รักการผจญภัยทางน้ำซึ่งกระแสน้ำในตอนนี้ถือว่าเหมาะสมแก่การล่องแก่งค่ะ ตอนนี้ระดับน้ำเข้าสู่ภาวะปกติอยู่ในระดับสองบวกนะคะถือว่าเหมาะแก่การล่องแก่งสำหรับคนที่ไม่มีทักษะใน
ตามจุดชายฝั่งในจุดอันตรายหรือว่าจุดไฮไลท์ในลำน้ำนะคะ
ยืนยันค่ะว่าการเล่นน้ำสนุกปลอดภัยมากว่าสองเดือนแล้ว
โดยกระแสน้ำตอนนี้นะคะก็จะมี เรื่องเรือนะคะ
ลงในการล่องแก่งประมาณยี่สิบลำค่ะ
ถ้าตอนนี้ถือว่าน้ำปกตินะครับแค่สีมันสีมันสีมันไม่ใสเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าปลอดภัยครับปลอดภัยแน่นอนสนุกปลอดภัยมากกว่าสองเดือนที่แล้วครับผม
ตอนนี้น้ำอยู่ที่ระดับสองบวกกำลังน่าเล่นครับ
น่าเล่นมากถ้าเกิดว่ามันไม่มีแก่งหมายถึงว่ามันไม่มีคลื่นน้ำ
มันจะเหมือนเราล่องเรือไปหาปลาหรือว่าไปเก็บสายบัวในบึงปกตินะครับ
แต่ตอนนี้เรามีน้ำมีคลื่นมีแก่งที่สนุกทำให้เล้าใจนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เพิ่งลงไป ยี่สิบ ลำครับ ก็สนุกสนานครับผม
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดที่แก่งสามชั้น
จุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะ
ด้านหลังค่ะก็จะพบว่าตอนนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยวนะคะ
เข้ามาพักตามรีสอร์ทบริเวณริมน้ำที่แก่งสามชั้นนะคะ
บางคนก็ลงไปเล่นน้ำถ่ายรูปตามโขดหิน
และบางส่วนก็ร่วมล่องแก่งนะคะ
แต่ว่าจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
สังเกตว่านักท่องเที่ยวไม่มีการตื่นตระหนกแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่นั้นประกาศจากรีสอร์ท
เพื่อให้เฝ้าระวัง มวลน้ำที่จะไหลลงมาอีกครั้ง
หากคืนนี้ฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีกนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครนายกค่ะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเล่นได้แต่ที่แน่ใครที่อยู่ตรงนั้นแล้ว
ต้องฟังประกาศแล้วก็ติดตามเรื่องของน้ำให้ดี
แล้วก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยเขาห้ามอะไรก็ห้ามทำนะคะใช่ค่ะ
เพราะว่าน้ำหลากเนี่ยบางครั้งคือเรากำหนดช่วงเวลา
ไม่ทราบเวลาแน่ชัดต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
สำหรับใครที่จะเล่นล่องแก่งหรือว่าคิดว่าจะไปท่องเที่ยวที่นครนายก
หรือว่าพื้นที่ที่ใกล้กับเขาใหญ่
ซึ่งเป็นทางน้ำไหลอยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ